ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมงตอนเข้าข่าวนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่ามีเหตุคนร้ายบุกเข้ามาแล้วก็ชิงทองในห้างค่ะ
แล้วกวาดทองไปได้นะน่าจะร้อยกว่าบาทเลยค่ะ

ยิงขู่พนักงานไปปั้งนึงอะค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอน สิบเอ็ดโมงแล้วก็แอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้

แจ็คเก็ตดำมากางเกงยีนดำสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
แล้วก็เอาปืนสั้นมาขู่พนักงาน

ได้ไปเยอะเลยนะน่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยบาทนะคะ
ตำรวจที่สพเสนาก็ไปตรวจสอบ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่โลตัสสาขาเสนา
ที่พระนครศรีอยุธยานะคะ
ร้านทองเนี่ยมันอยู่ชั้นล่างชั้นหนึ่งของที่ห้างเลย
ถามพนักงานร้านทองค่ะนางสาวพัชริน
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะยืนอยู่หน้าร้านกับเพื่อนพนักงานอีกคนนึงนะ
แล้วคนคนร้ายเดินเข้ามาบอกว่าเฮ้ยนี่คือการป้น
บอกแบบนี้ ยิงปืนผ่ากลางมาระหว่างเธอกับเพื่อนนัดหนึ่ง
ตกใจมากนะรีบหลบไปหลังร้านนะคะ

อย่างที่พลเมืองดีเขาถ่ายคลิปไว้ให้เป็นเฟรมขวามือเนี่ยนะคะ
กวาดเอาทองที่ตู้แขวนเนี่ยน่าจะน้ำหนักไม่ต่ำกว่าร้อยบาทเนี่ยเอาไปนะคะ
ตำรวจบอกว่าหลังจากก่อเหตุเนี่ยคนร้ายก็วิ่งไปหน้าห้างโลตัสค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ฟีโนสีเทาดำหนีไป
แล้วก็ใช้เส้นทางตรงข้างห้างโลตัสมุ่งหน้าไปอำเภอบางบาน
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขากำลังไล่ตามจุดต่างอยู่นะคะ
ดูโดยรอบพื้นที่อำเภอเสนาแล้วก็อำเภอใกล้เคียงทั้งหมด
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
เขาก็ต้องเก็บรอยนิ้วมือแฝงของคนร้าย
แล้วเดี๋ยวต้องไปไล่กล้องวงจรปิดนี่อันนี้ ภาพจากเอ่อ ครับ
หลังจากที่หนีมาก็จับภาพเอาไว้ได้
เดี๋ยวจะเร่งตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เป็นข่าวด่วนเกิดขึ้นที่พระนครสิทธิยานะครับ